รีก่อนตีหนึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะโอ้โหวัยรุ่นนนทบุรี
ดุจัดจริงฮะขี่มอเตอร์ไซค์มากันสามคัน
เจอกลุ่มคู่อริมา จะไม่เข้าหูเอาปืนสาดกระสุนไป

หมดสามครับแล้วเดี๋ยวมีหูตามมาอีกคัน คันที่ปิดไฟนี่ปะ นี่ ใช่ นี่คัน ครบแล้วครับ จะยิงนะ ขอคนเดินลงมา
แท็กซี่ ครับไอ้ไอ้นี่คนแท็กขับ
ซี่ไม่เกี่ยวนะ โอ้ได้ แต่พวกนั้น
มีฝั่งนู้นก็มี แต่ข้างหลังว่า ใช่ใช่มี ด้วยใช่ไหม มีมี
ไม่ใช่กระบอกเดียว

หนึ่ง สองสามคันนี้นะ เราเปิดคลิปให้คุณผู้ชมดูทั้งก่อนเกิดเหตุนะขับ
มากันสามคันแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุก็คือตอนที่ฝั่งมือปืนเนี่ย
ลงมือยิงนะครับยิงคู่อริไปแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายเป็นคลิปตอนที่ก่อเหตุเสร็จแล้ว
ก็วิ่งหนีไม่ใช่วิ่งหนีสิขับรถหนีไปครับ
โดยมากันสามคันอย่างที่บอกไปพอสามคันนั้น
มาเจอกลุ่มผู้บาดเจ็บหน้าโรงเรียนเทศบาลวัดละหารถนนบางกรวยไซน้อย
อำเภอบางบัวทองที่นนทบุรีพอเจอปุ๊บยิงเลยคุณผู้ชม
ชักปืนยิงจนฝ่ายหลังเนี่ยหนีกระเจิงไป
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุซิ่งรถหายไปเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดตีหนึ่งครึ่งเมื่อวานนี้ก็คือคืนวันพฤหัสต่อเช้ามืดวันศุกร์
ตำรวจสภบางบัวทองต้องเข้าไปตรวจสอบเลย
ไปถึงเนี่ยเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่บนถนนสามปลอกด้วยกันครับ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สองคันรถแท็กซี่หนึ่งคัน
นี้เนี่ยโดนยิงไปสองนัดนะทำให้กระจกหน้าเสียหายไปด้วยครับ
ผู้บาดเจ็บมีสองคนคือนายสุนัยอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนที่เป็นรายเดอร์นะนายสุนัยเนี่ยโดนยิงไปที่หายปลาร้าซ้ายหนึ่งนัด
นายมงคลมหิกุลครับคนนี้อายุยี่สิบเป็นช่างแอร์
โดนยิงที่แขนขวาสองนัดต้นขาซ้ายสองนัดหน้าท้องอีกหนึ่งนัด
โอ้โหโดนหลายนัดเลยคนนี้ ผู้เสียชีวิตมีด้วยนะฮะ
คนนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแล้วอายุแค่สิบเจ็ดปีคุณผู้ชม
คนนี้ชื่อว่านายวีรพัฒน์สะน้อยนะครับเป็นพนักงานปั๊ม
โดนยิงชายโครงขวาหนึ่งนัดแล้วก็ข้อมือขวาหนึ่งนัดครับ
โอ้โหแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวิรพัฒน์ด้วยนะฮะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มของนายสุนัยหรือว่าออฟ
ที่เป็นคนเจ็บขี่กันมาสองคันมากันห้าคน
พอถึงหน้าโรงเรียนเทศบาลวัดละหารมาเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ที่ขี่กันมาสามคันขี่สวนมาพอดี จากนั้นนายสุไอเออสุนัยหรือว่าออฟ
เนี่ยซึ่งชอบทำตัวเป็นขาใหญ่ในพื้นที่เนี่ยนะก็เปิดหมวกกันน็อกตะโกน
ถามกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยว่า พวกมึงรู้จักออฟไลน์บางบัวทองหรือเปล่า
โอ้โหพูดแบบนี้อีกฝั่งได้ยินดังนั้นมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่เข้าหูเลยชักปืนสามกระบอกยิงใส่กลุ่มของนายสุนัยจนบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตไปครับนายอภิรักษ์คนนี้อายุสิบเก้าปี
เป็นเพื่อนคนเจ็บยืนยันว่าเฮ้ยพวกเขาเนี่ยไม่เคยรู้จัก
ว่ามีเรื่องกันมาก่อนกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยนะ
สงสัยเหมือนกันว่า กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยมายิงเพื่อนเขาทำไมอะ
ส่วนรถแท็กซี่ที่โดนยิงไปนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไป
แท็กซี่ไม่เกี่ยวเลยนะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยครับ
บังเอิญคนขับชื่อว่าลุงสมพงศ์เนี่ยแวะจอดกินก๋วยเตี๋ยวเฉย
ซวยจริงคุณผู้ชมไปโดนลูกหลงเคราะห์ดีตอนนั้นตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในรถ
โอ้โหถ้าอยู่ด้วยอาจจะบาดเจ็บไปได้
ลุงก็เลยเข้าให้ปากคำกับตำรวจสภบางบัวทองไว้แล้วนะครับ
ด้านผู้กำกับสภ.บางบัวทองพันตำรวจเอกพฤษบอกว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เห็นแล้วครับเห็นเส้นทางการหลบหนีแล้วก็เบาะแสของแก๊งที่ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างการออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาพยายามฆ่า
รวมไปถึงข้อหาพรบอาวุธปืนด้วยนะฮะโอ้โหวัยรุ่นนนทบุรีเดือดจริงๆ
เห็นแค่นี้ชักปืนยิงเลยอะ ค่ะ